เจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าเปิดใจทั้งน้ำตา
ออกมาตอบโต้คุณพิมพ์ริพายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
คือเธอบอกว่าถ้าของเธอไม่อร่อยไม่ได้คุณภาพ
ทำไมมาสั่งเธอผลิตตั้งล้านขวด
คุณผู้ชมวันนี้เราต้องมาฟังความสองข้าง
หลังจากนะครับต้องให้เครดิตเพจบิ๊กเกรียนเขา
ออกมาเปิดเผยบอกแม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง
อักษรย่อพรพทำกล่องสุ่มได้ว่าจ้างนางสาวกบคนเมื่อสักครู่
สร้างโรงงานเพื่อผลิตน้ำปลาร้าหนึ่งล้านขวดครับ
สุดท้ายล้มสัญญาการผลิตตอนนี้เป็นหนี้สิบสามล้านแล้วครับ
ไปกู้มาลงทุนฟ้องกันอยู่
พิมพ์ริพายนะครับหรือว่าชื่อคุณพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์แม่ค้าออนไลน์ที่ถูกกล่าวอ้างที่ถูกกล่าวหานะครับ
ก็ไลฟ์ขายน้ำปลาร้าไปด้วยชี้แจงไปด้วย
เธอบอกเธอไม่ได้ติดหนี้ใครนะคู่กรณีมาเสนอผลิตน้ำปลาร้า
แต่มันไม่ได้มาตรฐานตามที่แบรนด์ของเธอตั้งใจไว้ก็เลยไม่สั่งผลิต
เท่านี้แหละเรื่องมันมีเท่านี้แล้วมีการเปิดแชทหลักฐานที่มีการพูดถึงการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานด้วยครับ

หลังจาก คุณพิมรี่ พายชี้แจงมาฟังคุณกบบ้าง เจ้าของโรงงานผลิตน้ำ ปลาร้าเนี่ย ครับออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาเลย ฉีดอะไรไม่รู้ ว่า กันว่า ทุเรศมากนี่ค่
ตั้งคำถามว่าถ้าน้ำปลาร้าที่ผลิตเนี่ยมันไม่อร่อยไม่ได้คุณภาพ
พิมพ์ริพายจะกล้าสั่งเปิดบินเหรอ

แล้วถ้ามีปัญหาจริงทำไมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่เคยเอามาเคลมเลยอะโอ้ดูเธอร้องไห้
แล้วก็บอกด้วยว่าการสั่งผลิตน้ำปลาร้าหนึ่งล้านขวดวัตถุดิบมันมหาศาลนะตอนนี้ถูกตามทวงหนี้อยู่ครับ
แล้วที่เขาบอกว่าไม่ได้มาตรฐาน คิว ซี คุณตรวจแล้ว ถ้าไม่ได้มาตรฐาน
คุณทำไมไม่ส่งคืนแล้วให้เราเคลมล่ะคะ

สัญญาของเขาคือรับเสร็จถึงจะจ่ายเงินวันจันทร์

ซึ่งพี่ปลาร้าหนึ่งล้านขวด
คุณคิดว่าใช้วัตถุดิบเท่าไหร่คะ
จนวันหนึ่งกบไม่ไหว

ใครที่มีงานดีกว่านี้
ให้ไปทำงานที่อื่น
เจ๊แบกรับภาระไม่ไหว
ค่าเครื่องจักรหนูไม่ได้จ่าย
เขาโทรตามเครื่องจักรค้าขวด
ค่าขวดที่เขาไปเล่าให้ตายฟังอะ
ทุกคนโทรไปหาตายว่า
เจ๊กบขาดสภาพคล่องใช่ไหม

ที่โทรไปทวงเงินว่าเจ๊หมดสภาพคล่อง
จริงเพราะเจ๊หมดตัว